เอาพาคุณผู้ชมไปดูโจรแสบเข้าไปขโมยรถกระบะของชาวบ้านซึ่งจอดอยู่ในบ้านเลยนะคะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่ช่วงที่ก่อนจะเอารถออกไปเนี่ยแหมมันไม่ไหวจริงอะค่ะ
ใช่ค่ะขออื้อก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นขับรถหลบหนีไป
เขาบอกมีกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมไว้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ได้ฝั่งคนขับเราอะ ขนาดพี่พงษ์จอดแบบมึงขยับไม่ได้เลยนะ มันต้องไม่รู้ว่าเรามีกล้องว่ะ ไม่เด็กน้อยหรอก

คือตอนแรกเขาจะดูว่าพฤติกรรมของเจ้าโจร
มายังไงออกไปยังไงเอารถ ไปยังไงเออ เอารถไปได้ยังไง
แต่ไปเจอช็อตเด็ดกว่าจากการขโมยค่ะ
การแอบอื้อของโจรนะคะท่าทางจะไปไม่ไหวจริงนะคะ

ถึงกับพูดว่าแหมว่าแล้วว่านี่มันขี้อะไร

ขออภัยนะคะขี้คนค่ะเนี่ย

เอาบอกข้อมูลหน่อยเพราะว่ารถยังตามไม่เจอตอนนี้นะคะ
เป็นรถกระบะสีแดงทะเบียนบ่อใบไม้จอจาน

คนร้ายขโมยไปตอนตีสี่ ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาค่ะ

ส่วนสาเหตุที่คนร้ายเอาไปแบบง่ายดายเพราะ
ประตูฝั่งคนขับมันเสียก็เลยไม่ได้ล็อก
แต่ที่ยังงงอยู่คือไม่รู้ว่าสตาร์ทไปได้ยังไง
กุญแจอยู่ในบ้านอ๋อเขามีต่อสายตรง

แล้วเจ็บใจที่สุดก็คือรถที่โดนขโมยไปเนี่ย
หาไม่เจอแล้วแถมสิ่งที่หลงเหลือไว้สิ่งที่เจอคือ
อุจจาระของเจ้าโจรนี่แหละ
ล่าสุดเดินทางไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ตำรวจก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
แต่ว่าคนร้ายบอกว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน

บอกว่าใช้เส้นทางหมายเลขยี่สิบเอ็ดถนนสระบุรี
หล่มศักดิ์ไปที่บึงสามพันวิเชียนบุรีศรีเทพ

ตอนนี้ประสานตำรวจลบบุรี ตรวจสอบตามหารถคันนี้

เขาอาจจะทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าก็ได้